กลอยู่หลายแห่งหลายที่ มันดูไปดูมาก็ใกล้เคียงกับทุจริตของกระทรวงพัฒนาสังคม เรื่องโกงเงินช่วยเหลือคนยากจนใกล้เคียงกันครับ แต่ของนักเรียนเนี่ยมันก็มีผลกระทบอย่างที่คุณมิ้นบอกก็คือว่า เด็กในช่วงวัยเรียนเนี่ยถ้าได้อาหารที่ไม่เพียงพออาหารที่ไม่มีคุณภาพ ในเชิงโภชนาการก็จะมี
สมองต่อความเจริญพัฒนาการของเด็ก ฉะนั้นเรื่องอาหารโรงเรียนกลางวันไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับ ถ้าย้อนกลับไปดูว่าเรื่องอาหารโครงการอาหารโรงเรียนเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือว่าก่อนหน้านี้เราเคยจัดเรื่องนมโรงเรียน เพราะเห็นว่าแหมถ้าเด็กไม่ได้ดื่มนมเนี่ยอยากให้เด็กดื่มนมกันเยอะๆเรื่องนมโรงเรียนนั้นเป็นอดีตนานมาแล้วครับ
ผมทำข่าวอยู่ก็จะมีเรื่องของการทุจริตนมโรงเรียนบูดนมโรงเรียนไม่ได้คุณภาพแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่านมโรงเรียนก็มีวิธีการ บริหารจัดการแก้ได้
พอมาถึงโครงการอาหารกลางวัน โครงการอาหารกลางวันเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ไม่รู้ว่าเขาทำกันมายังไงก็คืออย่างนี้ครับ
รัฐบาลเนี่ยให้งบประมาณ มื้อละ ยี่สิบ บาท โครงการอาหารกลางวันหนึ่งคนเนี่ยต่อหัวต่อคนเนี่ยยี่สิบบาท
มีโรงเรียนเท่าไหร่ก็เอายี่สิบบาทคูณเข้าไป ก็จัดเป็นอาหารกลางวันให้เด็ก
บาทต่อเด็กหนึ่งคนเนี่ยเราก็นั่งคิดดูว่าจะใช้วิธีการแบบไหนได้บ้าง
ให้คูปองเด็กมีมูลค่ายี่สิบบาท
แล้วเด็กไป ไปซื้ออาหารในโรงเรียนมาทำเองนั่นก็น่ามามากินเองนั่นก็ได้น่าก็ได้ส่วนหนึ่งสอง
โรงเรียนเอาเงินมา แล้วบริหารจัดการทำอาหารให้เด็กเอง
วิธีการนี้ก็น่าจะดีแต่ว่าโรงเรียนก็บอกว่าเป็นภาระ
ต้องไปซื้อวัตถุดิบซื้อผักซื้อปลามาจ้างคนปรุงเป็นภาระ
สุดท้ายขึ้นมาก็เป็นวิธีการนี้ครับ จ้างเหมา จ้างเหมาให้คนมาทำ
เมื่อจ้างเหมาให้คนมาทำแน่นอนครับคนทำเขาจะได้กำไรเขาก็คงได้กำไร
ถ้าได้กำไรมาก ก็เหลือเป็นอาหารให้เด็กน้อยลง
แต่ถ้าเขาเอากำไรน้อยเด็กก็ได้มากขึ้น เด็กก็ได้กินอาหารมากขึ้น
แล้วถ้ารายการมีสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างคนที่รับเหมาไปทำ
กับครูบาอาจารย์ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ที่เรียกว่าถ้ามีเงินทอนเนี่ย
อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับยิ่งแล้วใหญ่เลย
พอมีเงินทอนขึ้นมาเงินที่ไปตกเป็นอาหารสำหรับเด็ก
ก็จะน้อยลง อันนี้ก็เป็นการทุจริตรูปแบบหนึ่ง
ฉะนั้นที่ข่าวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
ก็เพราะว่าไปเจอโรงเรียนหนึ่ง นักข่าวเขาถ่ายรูปมาให้ดูกัน
เด็กกินขนมจีนกับน้ำปลาครับ น้ำปลานะครับไม่ใช่น้ำยา
ขนมจีนกับน้ำปลา เอ๊ะแล้วขนมจีน หนึ่งจานที่เห็นเนี่ย
กับน้ำปลาเนี่ย มันจะมีมูลค่าสักเท่าไหร่
แล้วงบตั้งยี่สิบบาท มันไปอยู่ไหนล่ะฮะ
ก็ต้องทุจริตกันแง่ ขนมจีนเนี่ย จานหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอกครับ
ยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยน้อยมากแล้วให้เด็กไปกินจิ้มกับน้ำปลา
แล้วยังไง เรื่องนี้ก็เลย ขนมจีนน้ำปลาก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
แล้วก็ มีการลงโทษผู้อำนวยการมีการลงโทษคนที่เกี่ยวข้อง
มาจนถึงเช้าวันนี้เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่
ท่านดูหัวข่าวสิครับ ฟันอีกผู้โรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียน
ข้าววิญญาณไก่ อันนี้รู้กันนะข้าววิญญาณไก่เนี่ยมีเศษไก่นิดๆหน่อยๆ
กินกับข้าว เอาถัดมาก็มีข่าวมหาดไทยตื่นสร้าง
เรื่องนี่แหละโกงอาหารเด็กเนี่ย ให้ตรวจสอบภายในเจ็ดวัน
มธตื่นสางโกงงบเด็กในเจ็ดวันทำไมต้องมธ.
ก็เพราะว่าโรงเรียนทุกวันนี้อยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเยอะ
โรงเรียนเทศบาลโรงเรียนสังกัดอบตอบจเยอะแยะ
ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย
ท่านดูหัวข่าวต่อมาสถสถนี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้โรงเรียนโชว์เมนู อปทหานักโภชนาการวางแผนอาหารเด็ก
ถัดมานี่ก็ ฝันเฟื่องกันไปใหญ่สถดันเมนู สี่จุดศูนย์ อาหารเด็กนักเรียน
ฉะนั้นจะเห็นว่าในจำนวนโรงเรียนที่ต้องรับผิดชอบอาหารกลางวันเนี่ย
เป็นโรงเรียนที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เทศบาลอบตอบจอย่างที่ว่า แล้ว
คนที่เป็นอธิบดี ปกครอง อธิบดีกรมส่งเสริมปกครอง ท้องถิ่นเนี่ย
ชื่อนายสุธิพงศ์จุนเจริญ
นายสุธิพลจุนเจริญเนี่ย ไปอภิปราย และให้สัมภาษณ์ เรื่องนี้
ท่านก็ให้ความสำคัญนะท่านบอกว่าอย่างนี้
ต้องขอบคุณขนมจีนน้ำปลา เพราะหากไม่มีข่าวขนมจีนน้ำปลา
คงไม่ได้มานั่งคุยกันจริงจังหน้าที่ของสอถอ
คือจะทำอะไรให้อาหารกลางวันของเด็กมีคุณภาพภายใต้งบประมาณ
ซึ่งปัจจุบันนี้ใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนี้มากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับ
ล้าน แล้วถัดมาท่านก็บอกว่าอีกประเด็นที่เป็นเรื่องใหญ่มาก
คือการให้โรงเรียนทำเมนูอาหารกลางวันติดประกาศด้วย
เพื่อให้ผู้ปกครองมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
อีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้นักโภชนาการคนสำคัญเลยครับ

อาจารย์สง่าบอกว่าขนมจีนคลุกน้ำปลา
ทำให้สังคมไทยรู้ว่า โภชนาการอาหารมีความสำคัญมาก
ทำให้สังคมไทยตื่นตัว หากให้เด็กอิ่มอย่างเดียว
เด็กจะแคระเกร็นสมองพัฒนาช้า
นาคตประเทศจะไม่มีการพัฒนา
ดังนั้นขนมจีนน้ำปลาจึงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
และสังคมของชาติในอนาคต
แล้วท่านบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องตอบสนองนโยบายของนายก
ต้องมีอาหารกลางวันยุค สี่
ต้องมีแม่ครัวที่รู้เรื่องโภชนาการ
มีนักโภชนาการในแต่ละอำเภอและโรงเรียน

ฉะนั้นข่าวเรื่องนี้ถามว่าดีไหมครับ

เรื่องนี้ร้ายกลายเป็นดีเพราะว่าถ้าไม่มีข่าวนี้
สภาพของอาหารกลางวันนักเรียน
ก็จะอยู่ในสภาพอเน็ตอนาจ
อย่างนั้นไปอีกแห่งกี่โรงก็ไม่รู้
แต่พอมีข่าวนี้ขึ้นมา

ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญ
จะเรียกว่าวัวหายและล้อมคอกก็เรียกได้ครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ย
จะต้องมีการให้ความสำคัญกับอาหารโรงเรียนมากขึ้น

ไม่มีใครเอาใจใส่ดูแล

ที่จะต้องเน้นแล้วเน้นอีก

ระบบการตรวจสอบงบประมาณของเราเนี่ย

มีการแวะเวียนไปดูแต่ละโรงเรียน

ระบบตรวจสอบภายในของราชการ

อันนี้ก็แปลว่าหย่อนยาน

จนกระทั่งกลายเป็นข่าวขึ้นมา

มีปัญหาเกือบทุกกระทรวง

ที่ทุจริตคนจนเงินคนจนเนี่ย

ก็เพราะระบบการตรวจสอบมีปัญหา

ทำกันมามากมายไม่รู้กี่ปี
ก็เพราะระบบการตรวจสอบมีปัญหา

และมีผลนี่คือโจทย์สำคัญครับ

ขอหยิบเอาเรื่องอาหารโรงเรียนมา

ข่าวที่มันเกิดขึ้นทำให้เด็กได้กินอาหารที่ดีขึ้นครับ

คือเรื่องของการทุจริตงบประมาณเนี่ย
มันลามไปหลายกระทรวงจริง

ออกมาคอมเมนต์เยอะมากเพราะว่ามันคือเรื่องใกล้ตัว

หรือจะประเด็นเรื่องของทุจริตงบประมาณจากตำรวจเอง

ถ้าโอกาสมีช่องทางมี

เขาบอกคนไทยประเทศไทยบูชาเงิน

ต้องคิดกันนะคุณผู้ชมขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ

เป็นเรื่องที่เราประชาชนต้องจับตาดูค่ะ

สงสารน้องเยาวชนนะได้ทานข้าวกับ
วิญญาณไก่นะฮะแล้วก็มีคนถ่ายภาพมาโอ้โห